อ๋อท่อเก็บเสียง

ทองขอโทษทีอันนี้ขอไปอยู่ในสำนวน
นะครับนะฮะ ต้องเรียกสายลับคนนี้มาสอบปากคำ เขาเป็นสายลับนะครับ

มันอยู่ในสำนวนครับ
มันอยู่ในสำนวนครับ
ห้าร์ดแลสด้านใกล้ใจถึงเจ้าครับ

ครับ

ต้องการที่จะ ยิงเพื่อเปิดทางครับ
เพื่อไม่ให้ใครต้องการเข้ามาใกล้เรา แต่ลูก

แล้วทำไมต้องใช้ที่
เก็บเสียงด้วยใช้ปืนธรรมดา ก็ได้ เอ่อต้องต้องการลดความต้องการลดเสียงไม่ให้มันเสียงดังครับท่าน
ผู้สื่อข่าวถามถามว่ามันขัดแย้งกับการยิงเปิดทาง

สาเหตุที่ก่อเหตุเนี่ยอยากจะตายดังๆแล้วก่อเหตุด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ ไม่ใช่ครับ ไม่ได้เป็นไปตามข่าว ที่ได้อ้างขึ้นมาครับ ปัญหาเกี่ยวกับส่วนตัวแล้วก็เรื่องการเงินเออครับท่านครับผมขอ